ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่มีผู้ที่แชร์ไว้นะฮะแล้วก็น่าสะเทือนใจมาก
เราก็เลยตามให้หน่อยนะครับว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
มีผู้ที่แชร์เรื่องราวน่าสะเทือนใจเอาไว้นะครับบอกว่าผู้ปกครองของนักเรียนในจังหวัดรัชบุรีเนี่ยนะ
ที่เขาได้โพสต์เรื่องราวสะเทือนใจเพราะได้รับฟังเรื่องที่ลูกสาวเล่านะครับ
บอกว่าพ่อของเพื่อนลูกไม่สบาย แต่ได้หนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อจะกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
อันนี้ลูกเขาเล่าเรื่องของเพื่อนให้ผู้ปกครองฟังผู้ปกครองที่ราชบุรีเขาเลยโพสต์เรื่องนี้
พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
คุณครูก็มาพูดหน้าเสาทงขอบริจาคเงินเล็กน้อยจากนักเรียนคนละสองบาทสามบาทอะไรก็ได้
เพื่อเอาไปช่วยเพื่อนเพราะครอบครัวของเพื่อนลำบากมีกันแค่สองคนพ่อลูก
ตอนนี้ศพของพ่อต้องนำกลับไปไว้ที่โรงพยาบาลยังเอาออกมาไม่ได้เพราะไม่มีญาติมาเซ็นรับศพ
ทั้งที่พ่อเนี่ย ไม่สบายหนีออกจากโรงพยาบาลอยากจะกลับมาตายที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าที่บ้านก็ไม่มีใคร ต้องเอาศพกลับไปไว้โรงพยาบาล
ดูฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับคุณนฤทธิ์บุญนิ่มก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยครับว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันนะครับ
คุณนฤทธิ์ไปที่โรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี ก็ไปคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านผอวาสนาเจริญเปลี่ยนนะอ่า
ท่านผอก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงคนหนึ่งนะฮะเป็นนักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง
น้องสูญเสียพ่ออย่างกระทันหัน ด้วยโรคหัวใจ ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อของเด็กหญิงคนนี้นะครับก่อนที่จะเสียชีวิต ได้หนีออกจากโรงพยาบาลที่รักษาตัวอยู่หวังจะมาดูแลลูกเนื่องจากลูกยังเล็กมีกันแค่สองคนพ่อลูกลูกอยู่แค่ป สี่เท่านั้นนะฮะอายุสิบขวบ
โรงเรียนก็มาทราบข่าวการเสียชีวิตของพ่อ จากพ่อค้าแม่ค้าหน้าโรงเรียนที่คุยกัน แล้วเด็กเองก็ไม่มาเรียนหลายวันแล้วครูประจำชั้นก็เลย ไปหาที่บ้านไปตรวจสอบที่บ้านก็พบว่าพ่อของเด็กเนี่ยเสียชีวิตจริงแต่ไม่มีญาติพี่น้องที่จะมาช่วยเหลืออะไรเลยส่วนตัวเด็กเองตอนนี้ถูกส่งไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบ

ชีวิตของลูกศิษย์นั้นเหมือนอย่างกับในละคร
ครูมดมารู้ก็คือตอนที่ลูกศิษย์เนี่ยถูกส่งไปอยู่ที่บ้านพักเด็กแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครดูแลนะแล้วก็พบว่ามีเด็กหญิงอีกสามคน
ที่เกิดกับแม่เดียวกันกับลูกศิษย์แต่ว่าคนละ
พ่ออายุน้อยกว่า น้องที่อยู่ปสี่นะฮะที่สิบขวบ
ตอนนี้ก็ถูกนำไปฝากไว้ที่บ้านพักเด็กแห่งเดียวกันด้วย
แต่มันเหมือนนิยายเลยนะเหมือนโชคชะตาเลยนะ
เพราะว่าน้องคุณแม่มีน้องใหม่สามคน
เด็กสามคนนี้ ไปอยู่สถานแรกรับก่อนน้องโมโน สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ส่วนเพื่อนสนิทของน้องโมโนนะคะก็บอกว่าสงสารเพื่อนมากค่ะ
คือเพื่อนปกติจะเล่นด้วยกันตลอดสนิทกัน
แล้วก็เห็นพ่อของน้องโมโนมารับมาส่งตลอดนะ
เสียใจมากค่ะที่ต้องมาสูญเสียคุณพ่อไปเร็วขนาดนี้
ทีมข่าวของเราติดต่อแม่ของน้องโมโนไม่ได้อะค่ะ

มาก็คือแม่กับพ่อของน้องโมโนแยกทางกันตั้งแต่น้อง

ทีมข่าวก็เลยไปต่อค่ะไปที่บ้านพักของน้องโมโน
เป็นแค่ห้องเล็กอะค่ะเนี่ยในร้านนวดแผนโบราณในตัวเมืองราชบุรี
ก็ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของพ่อน้องโมโนนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของน้องเป็นคนดูแลร้าน
กวาดเช็ดถูดูแลความเรียบร้อยอยู่กับลูกสองคนค่ะ
แต่พักหลังเนี่ยคุณพ่อของน้องป่วยเข้าโรงพยาบาลน้องต้องอยู่คนเดียวนะ
ก็พยายามหนีออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อมาดูแลลูกอะค่ะจนเช้าวันเกิดเหตุโมโนตื่นนอนจะไปโรงเรียน
ลุกเรียกพ่อแต่พ่อไม่หายใจแล้วน้องก็โทรบอกป้าที่เป็นหมอนวดอีกคนให้มาช่วยดูพ่อ
น้องก็ร้องไห้ไปบอกบอกว่าช่วยพ่อด้วยพ่อไม่หายใจแล้วเนี่ย
ตอนที่ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าฝากดูลูกเขาด้วยนะ
พ่อเขารักรักลูกมาก รักลูกดีเลยแหละ อืม คนรักลูก ไปรับไปส่งลูกค่ะ
ความจริงต้องอยู่โรงพยาบาลนะฮะแต่เป็นห่วงลูกไม่มีใครดูแล
ก็ออกจากโรงพยาบาลมาดูลูกค่ะปรากฏว่าเสียชีวิตนะ
เรื่องศพของนายกฤษดานะครับตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีนะครับ
ไม่สามารถนำออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อจัดการเรื่องของพิธีศพได้
เนื่องจากไม่มีญาตินะฮะเพราะว่าลูกก็เล็กแล้วตอนนี้ลูกก็ไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดราชบุรี ทางผู้อำนวยการโรงเรียนของ เด็กนะครับ
ก็เลยกำลังพยายามติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ว่า
พอจะมีช่องทางไหนที่สามารถช่วยเหลือได้บ้างนะฮะ
คือตอนนี้ก็ลักษณะเหมือนกับศพรายญาติอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องอดีตภรรยาคือหาไม่เจอ
ส่วนตัวลูกก็ต้องไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กแล้วก็เยาวชนที่จังหวัดราชบุรี